เรื่องราวของการแฉข้ามปีก็มาตามนัดเหมือนเดิมนะครับของคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์นะฮะ
ทุนจีนสีเทาครับวันนี้คุณชูวิทย์เนี่ยนะฮะบอกว่าผบชนโดนวางงานเขาเคยโพสต์แล้วมีข้อความนี้อยู่
เรามาตามกันต่อในประเด็นนี้ครับโดนวางงานจากการค้นผับจินหลิงครับคุณผู้ชม
เปิดใจคุยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะฮะคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ครับเปิดใจกับรายการไทยรัฐนิวส์โชว์นะครับ
บอกว่าปฏิบัติการค้นผับจินหลิงเนี่ยมีความไม่ปกติ เพราะว่าผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทธิติแสงสว่าง
ตำแหน่งเรียกย่อๆก็คือผบชนเนี่ยถูกคุณชูวิทย์กล่าวหาว่าทำงานไม่เป็น
ไม่เหมาะสมที่จะมาทำหน้าที่ผบชนก็คือคุมพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนครบาลตรงจุดนี้เนี่ยนะครับ

ประเด็นที่ถูกนำมาพูดถึงก็คือหลังจากผบชนมาดำรงตำแหน่งไม่นาน
ก็มีปฏิบัติการค้นผับจินหลิง
มีข้อมูลว่าที่ผับนี้แท้จริงแล้วคือบ่อนการพนัน
แต่พอไปถึงอ้าว ไปพบยาเสพติดจำนวนมากครับ
ทีมพบชนไปเอง แต่พอไปแทนที่จะเจอบ่อนไปเจอยา
ตกใจทำอะไรไม่ถูกไอ้ลูกน้องก็ตกใจ
เคลียร์อะไรก็คงเคลียร์กลัวว่า เลยส่งก่อนเลย
ลูกน้องก็เลยส่ง วีดีโอคลิปที่มีอยู่ทุกวันนี้
ส่งไปให้ผู้สื่อข่าวเท่านั้นแล้วก็เคลียร์อะไรไม่ได้แล้ว
เหตุการณ์อย่างนั้นผมถามว่าคนเป็นพบชนเนี่ยมือใหม่อย่างนี้
ไม่รู้เรื่องตกใจไม่ตกใจทำไมคุณไม่เอาลอง
พบชนที่เชี่ยวชาญเรื่องยาเสพติดไป
วันนั้นคุณไม่มีคุณไม่ได้ไปเพราะคุณไม่ได้คาดว่าคุณจะเจอ
คุณไปเพราะคุณคิดว่าเป็นบ่อนการพนันคุณก็จะเออจะได้บ่อน
ปรากฏว่าบ่อนเขาย้ายไปแล้ว นะก่อนที่คุณมาหน่อยเดียว
คราวนี้ครับทีมข่าวของเราก็นำสิ่งที่คุณชูวิทย์ได้โพสต์เอาไว้มาเปรียบเทียบกัน
เดี๋ยวดูภาพพร้อมๆกันนะครับนำภาพบ่อนที่คุณชูวิทย์บอกว่าเนี่ยเป็นผับจินหลิง
เมื่อ สิบห้า กันยายนนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวลองดูนะฮะ ค่ะ
ระบุว่าในภาพคือบ่อนการพนันของตู้ห่าวที่มีหลานนายตู้ห่าวเป็นคนดูแล
มีวงกลมชี้ไว้นะว่านี่คือหลานนายตู้ห่าวคนนั้นในวงกลมสีแดง
แล้วเทียบกันกับภาพ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ตำรวจนครบาลนำกำลังไปบุคคล
พบว่าสิ่งที่คล้ายกันก็คือพื้นห้องครับแล้วก็พรมที่พื้น
พอมาเทียบกันเนี่ยตำแหน่งแล้วก็ลายต่างเนี่ยมันคล้ายกันกับภาพบ่อนพนัน
ที่คุณชูวิทย์เคยโพสต์เอาไว้ ต่างกันก็ตรงที่ตำรวจเข้าค้นไม่มีอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการพนันเหลืออยู่เลย
เป็นแค่ห้องโล่งๆนะครับ นี่ฮะคุณผู้ชมครับ ลองเปรียบเทียบดูไปพร้อมๆกันนะ
ทั้งพื้นแล้วก็พรมแล้วก็ลายต่างๆ ทีนี้ ดูกันต่อครับ คุณชูวิทย์เนี่ยบอกอีกด้วยนะครับว่าส่วนตัวเนี่ยมองว่า
ผบชนคนปัจจุบันไม่เหมาะที่จะทำหน้าที่ หากว่านายกรัฐมนตรียังต้องการฐานเสียงจากคนกรุง ก็ควรจะต้องทบทวนเรื่องนี้ด้วยครับ
ผู้เป็นผู้เป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาลจะต้องมีความรู้ความสามารถประสานงานได้ทุกหน่วย และใช่ไหมที่บอกว่า
เข้าในพื้นที่เขาก็บอกมาปากว่าไม่มี

มันไม่มีก็ไม่ไปแล้วแถไป

ด้วยปากผมถามว่าอย่างนี้เนี่ยท่านนายกรัฐ
นตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยจะเอาคะแนนเสียงกรุงเทพไหม อันนี้คือสิ่งที่คุณชูวิทย์ก็สะท้อนไป
ว่าควรจะต้องทบทวนในเรื่องนี้
ชาติครับออกมาชี้แจงนะครับว่าตำรวจเนี่ยดำเนินคดีกับกลุ่มทุนจีนตามขั้นตอนและตามพยานหลักฐาน

ประเด็นที่คุณชูวิทย์นำหลักฐานมาโพสต์เรื่อย
แล้วบอกว่าจะแฉข้ามปีเนี่ยตำรวจก็มีหลักฐานทุกอย่าง

และยืนยันด้วยว่าไม่เป็นมวยล้มต้มคนดูอย่างแน่นอนครับ
ปชด้วยนะครับเดี๋ยวปปชส่วนตำรวจเองก็ตั้งกรรมการด้วย สองส่วนนะครับส่วนอาญาก็เป็นเรื่องของ ส่งปปช แล้วแต่ปปชจะพิจารณาว่าจะส่งกลับมาให้ใครสอบสวนต่อ
แต่ว่าเรื่องของการตั้งกรรมการสอบสวน
ก็เป็นของตำรวจอีกส่วนหนึ่งที่ผู้บังคับบัญชาระดับในสังกัดเขาจะตั้งตั้งมานะครับ
อะอันนี้ก็คือทางด้านของผบตรบอกแบบนี้นะครับ
ทางด้านของคุณชูวิทย์เนี่ยก็มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก
ในช่วงคืนข้ามปีนะฮะเป็นภาพนายตู้ห่าว
ในวงกลมสีแดงพร้อมกับข้อความบอกว่า
ตอกย้ำไปยังนายกรัฐมนตรี และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ว่าถ้ายังนิ่งเฉยไม่จริงจังกับการกวาดล้าง
คลื่นลมสงบเมื่อไหร่ลูกสมุนของแก๊งมาเฟียลักษณะนี้

และทำธุรกิจผิดกฎหมายอีก
ถึงเวลาแล้วที่ต้องตัดสินใจก่อนทุกอย่างจะสายเกินไปนะครับ
นี่โพสต์ข้ามปีเลยนะ ล่าสุดเมื่อตอนช่วงหนึ่งทุ่มที่ผ่านมา ค่ะ
คุณชูวิทย์โพสต์อีกครับ โพสต์อีกเหรอคะ?
โพสต์คลิปรับปีกระต่ายบอกว่าปีที่ผ่านมาเป็นปีแห่งความพ่ายแพ้ของสังคมไทย
เดี๋ยวนะนี่คือโพสต์จัดฉากแบบนี้เลยเหรอมีทงชาติสองอันขนาดอย่างนี้เลยเหรอ
ทำไมคุ้นๆจังเลยเนี่ย โพสต์คลิปแบบนี้บอกว่า เนาะ
เป็นปีแห่งความพ่ายแพ้ของสังคมไทยผ่านความล้มเหลวของหน่วยงานรัฐ
ในด้านการปราบปรามคอร์รัปชันซึ่งจะเห็นได้จากการเรียกรับผลประโยชน์
ของเจ้าหน้าที่รัฐระดับสูงที่เปิดประตูบ้านรับทุนจีนสีเทา
และก็ขอบคุณผู้หวังดีที่ส่งข้อมูลทุนจีนมาให้ต่อเนื่อง
ฝากไปถึงนายกรัฐมนตรีนี่ย้ำรอบที่สามแล้วนะเนี่ย
อย่าเพิกเฉยกับปัญหานี้ครับ
หน่วยงานแต่ละหน่วยงานล้วน
นี่เป็นสงครามสั่งสอนให้รู้ว่าเราเป็นสังคมที่แข็งแกร่ง
มีภูมิคุ้มกันจากประชาชนเอง
โดยไม่ได้รับความช่วยเหลือใดจากเจ้าหน้าที่รัฐและตำรวจ
ขอให้ท่านนายกรัฐมนตรีเข้าใจบริบทสังคมไทย

หากท่านได้เปลี่ยนแปลงตัวเองในระยะสุดท้ายของวาระดำรงตำแหน่งของท่าน
ประชาชนอย่างผมยินดีที่จะให้โอกาสท่านอีกครั้ง
หากไม่ผมในฐานะตัวแทนของประชาชนคนไทย
ที่ไม่ได้มีอำนาจไม่ได้มีตำแหน่ง
จะใช้สิทธิ์ของความอายุติธรรม
ด้วยการต่อต้านท่านในวาระการเลือกตั้งครั้งถัดไปในระยะเวลาอันใกล้นี้ โอ้โหดุดันไม่เกรงใจใคร มีติด